คุณผู้ชมครับตอนนี้ใครที่กำลังหมดหวังกับชีวิต
กำลังลำบากหาทางออกไม่ได้อยากให้ดูข่าวนี้
แล้วเรื่องของคุณอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยก็ได้ นะ ครับ
เรื่องราวของน้องแมนยูอายุเพียงเก้าขวบน้องตาข้างซ้ายบอด
คุณแม่ของน้องก็ตาบอดคุณตาของน้องก็หูหนวก
ล่าสุดน้องขี่รถจะไปซื้อกับข้าวให้ครอบครัวกินดันไปประสบอุบัติเหตุรถชน
แล้วแขนซ้ายถูกประตูเฉือนแขนซ้ายขาดครับ
แต่ภาพที่เห็นน้องแข็งใจยืนขึ้นมาบอกว่าไม่เป็นไร
ผมทนไหวแต่ห่วงว่าแม่กับตาจะไม่มีข้าวกิน
ครอบครัวของเด็กคนนึงมันทุกข์ได้ขนาดนี้
ซ้ำทับถมอยู่แบบนี้แต่ยังยืนขึ้นมาไหวแล้วบอกว่าผมทนไหว
อันนี้คือแขนของน้องที่มันหลุดมันขาดไปแล้ว
ภาพเนี่ยเราโอ้โหต้องขออนุญาตเบอร์แล้วก็อาจจะไม่ได้ให้เห็นใกล้นะครับคุณผู้ชม
เพราะว่านี่คือแขนที่ถูกประตูรั้วแดงเนี่ยมันเฉือนจนแขนขาดไป
น้องผู้ชายคนนี้ชื่อแมนยูอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้น
เจ้าตัวยืนขึ้นมากัดฟันอาจจะร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะแขนขาด
ตั้งแต่เหนือศอกลงไปเลือดไหลเต็มไปหมด
แต่ยังบอกว่ากลัวแม่กับตาไม่มีข้าวกินนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี่ยมันคืออุบัติเหตุ
นะมันเกิดขึ้นแล้วมันยิ่งทำให้ชีวิตน้องมันเขาดูแบบ
แต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถูกเปิดเผย
มาจากนะฮะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลย
เป็นเพื่อนบ้านของน้องนี้น้องคนนี้และครอบครัว
ก็โพสต์เอาไว้ว่าน้องแมนยูเนี่ยอายุเก้าขวบเด็กผู้ชายเคาะร้ายมาก
บอกว่าควรทำอย่างไรหน่วยงานไหนช่วยได้
ค่าใช้จ่ายณปัจจุบันหนึ่งแสนกับห้าพันบาท
กว่าจะออกเนี่ยควรทำยังไง
อุบัติเหตุต้องจ่ายเงินแต่ว่าพรบขาด
พรบของรถขาดแม่น้องก็ตาบอดตาของน้องก็หูหนวก
น้องเองก็ตาบอดข้างซ้ายแล้วยังมาแขนขาดอีก
โอ้โหคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า
ไม่รู้จะเอาคำไหนอธิบายความทุกข์ของครอบครัวนี้ได้เหมาะสมที่สุดดี

เขาบอกว่าสละเวลามาดูแลน้องแมนยูเนี่ย
ถึงโรงพยาบาลศูนย์อุดรแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สอง

ขณะที่เดินทางมาถึงสามแยกบ้านนาดินดำ

ปรากฏว่าเด็กที่ประสบอุบัติเหตุ
ก็คือน้องแมนยูเป็นเพื่อนบ้านที่รู้จัก
น้องนั่งอยู่บนพื้นเหมือนจะเป็นลม
มีพี่ชายที่เป็นคนขี่รถคอยดูแล
แต่ภาพที่เห็นคือแขนซ้ายของน้องขาดไปแล้ว
ไม่เห็นแขนของน้องตกใจมาก
เอาแขนไปอยู่ตรงประตูได้ยังไง
ด้วยความตกใจรีบโทรหากู้ภัยหนึ่งหกหก

น้องนั่งแขนขาดอยู่ครึ่งชั่วโมง

กู้ภัยยังมาไม่ถึงครับ

พอจะรู้เรื่องอะไรบ้างในการประถมพยาบาลนะฮะ

รีบนำตัวน้องเนี่ยไปส่งต่อยังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เพราะมีอุปกรณ์ที่มันครบครันนะฮะ
คุณผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุน้องมีเงินติดตัวมาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ต้องไปซื้อข้าวกับข้าวที่ตลาดมาให้แม่กิน
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์พี่ชายไปแต่พอไปถึงสามแยกบ้านนาดินดำ
มีรถเก่งข้างหน้าเขาเบรกกระทันหันนะพี่ชายก็เลยเบรกไม่ทันเฉียวชนกันไป
แล้วตัวน้องไปกระแทกกับรั้วแดงตรงนั้นเฉือนแขนขาด
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือน้องมีสติมากมีสติขนาดที่ว่าบอกพี่ว่าไม่ต้องห่วงผม
พี่ขับรถไปซื้อข้าวก่อนเดี๋ยวแม่ไม่มีข้าวกิน เนี่ยยังพูดแบบนี้ได้
เธอก็เลยตามมาดูแล้วก็ประสานทุกอย่างให้เพราะสงสารน้องมายูกับครอบครัวจับใจ
น้องแมนยูเป็นเด็กดีมากกระตันยูนิสัยดีแต่ครอบครัวฐานะยากจนมาก
พ่อแม่ก็พิการหมดเลยหูหนวกตาบอดนะฮะตัวน้องเองก็ตาข้างซ้ายบอด
แถมยังมาเคาะร้ายเสียแขนซ้ายไปอีกครับนะฮะก็เลยขออนุญาตนำเรื่องราวนี้เนี่ยลงโซเชียลไป
เพราะรู้ว่าค่าต่อแขนมันเยอะค่ารักษามันแพงน้องไม่มีเงินรักษาแน่นอน
รถคู่กรณีเองก็บอกว่าเขาไม่ผิดน้องไปชนเอง
หมอบอกว่าแจ้งว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรักษาตัวเองเนี่ยประมาณแสนกว่าบาท
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะช่วยนี่ฮะเราขึ้นเงินให้แล้วขึ้นเลขบัญชีให้หน้าจอแบบนี้
ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป คนไทยช่วย
เอาใจช่วยครับนะฮะ สุดจริงสุดยอดของความอดทนด้วยนะ